นี่พี่แจ๊ควันก่อนเห็นคอนเสิร์ตของพี่แก้มวิชญานี
ดิฉันก็เลยนึกถึงคอนเสิร์ตอีกของพี่วงหนึ่งนะครับ
วงนี้เราเนี่ยเป็นแฟนคลับกันมาตั้งแต่ออกเลยทีเดียวนะคะ
สิบห้าปีแล้วค่ะคุณผู้ชมแล้วก็บอกเลยว่า
บัตรเนี่ยใครที่คิดจะอยากจะหาซื้อ
บอกเลยว่าปาดน้ำตาได้เลยเพราะเขาขายหมดแล้วนั่นเอง เอานั่นเองค่ะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะมิจฉาชีพมันมาทุกรูปแบบจริงของคุณผู้ชม

คือคอนเสิร์ตนี้จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้แล้ว
และที่สำคัญคือที่มันเป็นแรร์ไอเทมหายากขนาดนี้
เพราะว่าเขาจะจัดแค่รอบเดียวค่ะ
และสมาชิกทั้งห้าคนออกมาเตือนออกมาย้ำอีกครั้งนะคะว่า
บัตรเนี่ยตอนนี้มีบัตรปลอมออกมาระบาดเยอะมากเลยนะคะ

คนที่พลาดไปแล้วผมว่าให้ดูใกล้ดีกว่า
ว่าจะมีใครที่แบบไปไม่ได้อะไรอย่างนี้

เพราะว่าตอนนี้มีมิจฉาชีพหลอกเยอะแล้วนะครับ
บางทีซื้อแบบใบจริงเลยนะ

แต่คุณได้บัตรจริงแต่บัตรจริงที่โดนแคนเซิลแล้ว

มีมีคนโดนแล้วเล่าให้ฟังอะไรอย่างนี้ครับ
ก็คือไปซื้อแล้วคือได้บัตรจริงเลยบัตรถูกต้อง
แต่ว่ารหัสแคนเซิลแล้วเขาออกบัตรใหม่ไป

สมาชิกวงเหมือนจะมีคนนึงที่หล่อโดดเด่นพุ่งออกมา
คุณผู้ชมค่ะดิฉันขอโปรยระเบิดนิดนึงนะคะก็

เสื้อหมายเลขสี่สิบหกนี่แหละค่ะไม่ได้ใบ้หวยนะคะ
คือนะคะเขาบอกว่าคนนี้แหละค่ะ
กำลังจีบน้องรถเมย์พิธีกรนักข่าวใส่ไข่ของเรานั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงไปถามเขาต่อค่ะ
ชื่อคุณโอ๊ตค่ะวราวุฒิเจนจรัสกุลค่ะ
ยังไงก็ดูช่วงเย็นก็ไปถามรถเมย์ได้นะคะ

แต่ว่าหน่วยก้านดีอายุยี่สิบเก้าและเป็นผู้บอลนะคะ
ผู้บริหารตั้งแต่อายุยังหนุ่มอยู่เลยค่ะ
งานดีใช่ดิฉันก็ไม่ได้จะไปสนใจพี่เป๊กนะคะ
ก็รอถามรถเมย์ได้ในข่าวใส่ไข่นะคะ

ไหนก็พูดถึงสมาชิกในวงนะคะ
เห็นว่ามีข่าวดีด้วยนะคะกับคุณแม่ของพี่ ศิลานะคะ

บอกว่าคุณแม่เพิ่งได้สัญชาติไทย
เป็นมายังไงพี่แจ๊คเรื่องนี้ ค่ะจริงแล้วคุณแม่นะคะ
ก็จริงเป็นสัญชาติกะเหลี่ยงนะคุณผู้ชม
แล้วก็คุณตาคุณยายเนี่ยนะคะต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองอันนี้นะคะแล้วก็หอบคุณแม่เนี่ยมามาอยู่เมืองไทยแล้วก็
ล่าสุดค่ะนะคะก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งนะคะ

ความยินดีกับครอบครัวของพี่ๆด้วยแล้วกัน ใช่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งแห่งความภาคภูมิใจบางคนเนี่ย
ความสุดยอดของชีวิตก็คือแค่บัตรประชาชนไทยนะคะ

เดี๋ยวจะติดตามข่าวมาฝากกันอีกทีแล้วกันนะคะ